หลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ของ
ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายนะครับ
วันนี้อดีตเจ้าของที่ดินยอมรับครับว่า
ได้ขายที่ดินให้กับในหน้าเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนนะครับ
ในราคาไร่ละไม่ถึงหมื่นบาท
โดยไม่รู้มาก่อนว่าจะถูกก่อสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
และจากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังพบนะครับว่า
บริเวณใกล้เคียงยังมีอาคารขนาดใหญ่
ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จแต่ว่าไม่เปิดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงสื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
คุณยายสุดีรัตนวิจิตรอดีตเจ้าของที่ดินที่ปัจจุบันได้กลายเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
เวิลด์พีซวัลเล่เขาใหญ่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
รับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าได้ขายที่ดินกว่า สี่สิบ ไร่ให้กับนายหน้ารายหนึ่ง
ซึ่งเข้ามาติดต่อขอซื้อเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน ในราคาไร่ละไม่ถึงหมื่นบาท
โดยไม่ล่วงรู้มาก่อนว่าพื้นที่แห่งนี้ต่อมาจะกลายเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่
จากภาพมุมสูงยังพบว่ามีอาคารขนาดใหญ่ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
แต่ไม่เปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ของศูนย์ปฏิบัติธรรม
ยังไม่มีเอกสารมาชี้แจงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงการได้มาของที่ดิน
ส่วนหนึ่งถูกซื้อมาจากเจ้าของเดิมในพื้นที่กว่า สิบเอ็ด รายครับ
เจ้าของเดิมก็ยอมรับนะครับว่าไม่ทราบว่าจะถูกนำมาเป็นสถานปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่เช่น
นี้ครับ นิคมสร้างตนเองลำตะคองมีเนื้อที่กว่า สองแสนแปดหมื่น ไร่
ที่จัดสรรให้กับสมาชิกของนิคมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ราย
มีพื้นที่อยู่ในนิคมกว่า ห้าร้อย ไร่
ซึ่งผู้ครอบครองแจ้งว่าได้ซื้อขายจากในหน้าผ่านชาวบ้านจำนวน สิบเอ็ด คน
ในระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ถ้าดูจากนี้ก็น่าจะเป็นชาวบ้านนะฮะ
ชาวบ้านมาสมัครเป็นสมาชิกนิคมก่อน

แล้วก็ครบห้าปีเขาก็ออกเป็นนคสาม
นคสามก็มาเปลี่ยนเป็นโฉนดหรือนสสามก.
แล้วก็ครบอีกห้าปีเขาถึงจะ จำหน่ายจ่ายโอนได้
แต่สุดท้ายก็ดูในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของตะวันธรรมเนาะ

จะร่วมกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินนครราชศรีมา
เข้าตรวจสอบพื้นที่ของศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ทั้งหมดโดยละเอียด

อย่างเป็นทางการจากฝ่ายกฎหมายของศูนย์ปฏิบัติธรรม
ซึ่งทั้งหมดนั้นให้เวลาภายใน สี่ กรกฎาคมนี้

สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์การครอบครอง
จะต้องถูกลื้อถอนออกไปทั้งหมด
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี